ดาราเขามาแน่นมาเยอะมาก
สวยสับมาก อย่างที่ทราบกันดีค่ะใครที่ติดตามข่าวสารในแวดวงวงการบันเทิงนะคุณ
ชื่อกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะว่าชื่อนี้เป็นสื่อใหญ่จริงนะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดู
ความสวยความปังของเหล่าดาราที่เขาจัดเต็มความสวยนะมารับรางวัล
บอกเลยว่าโอ้โหสวยตะลึงพริ้งเพิดแพ้วไปเลยจ้ะ
เริ่มกันที่นางเอกยิ้มสวยใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ
ด้วยชุดเสื้อแขนยาวแบบนี้เผยให้เห็นเนินอกเบา
มาพร้อมกับกริตเตอร์ทั้งตัวเพื่อความโดดเด่นค่ะ
ยิ่งโดนแสงแฟลตไฟนี่นะโอ้โหบอกเลยมันวิบปั๊บนะคะ
เรียกแสงแฟลตนะคะได้จากพี่สื่อมวลชนได้มากทีเดียว
เขาเรียกว่ามาแบบคลีนสวยจึ้งไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วดูเมคอัพเมคใจซะก่อนโอ้โหบอกเลยปากแดงขนาดนี้
แต่ว่าขอแต่งตาเบานะคะดิฉันชอบอะไรรู้ไหม
ปอยผมที่มันออกมาตรงข้างเห็นไหม
นิดนึงเลยโอ้โหบอกเลยว่าหวานจริงนะคะ
ต่อกันดีกว่าค่ะสาวหมวยผ่านไปแล้ว
มาที่คนนี้สาวสวยในตาแขกกันบ้าง
สาวขวัญอุสามณีค่ะคนนี้มาในด้วยลุคแบบ
เขาเรียกว่าลุคกล้าวใจกับชุดรัดรูปตัวยาวแบบซีตรูทั้งตัวไปเลย
แต่มันเห็นทั้งตัวเหมือนกันมันก็ทะลุทะลวงไปถึงไหนต่อไหนเลยค่ะ

สาวขวัญยิ่งทำในลุคนี้นะ

ตามันคมปากมันเบิร์นจมูกมันโด่ง

เออแต่นางลอยตัวเหนือดราม่าไปแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
คนต่อไปบอกเลยว่าดิฉันไม่ผิดหวังจ้ะ
สำหรับคุณแม่ลูกสองเป้ยปานวาด
อย่างที่บอกค่ะว่าแม้จะเป็นคุณแม่ลูกสอง
แต่เรื่องความหุ่นความเซ็กซี่อุ้ยงานนี้ไม่มีแผ่ว
เป้ยเนี่ยมาร่วมงานในชุดราตรียาวสีขาว
แท่นเซ็กซี่ตัวแม่แบบนี้เจ้าตัวก็จัดมาค่ะ
ทั้งผ่าอกลึกลึกแค่ไหนดูกันเอานะคะ
ยังไม่หมดด้านหน้าว่าเซ็กซี่แล้ว

เว้าหลังไปอีกหนึ่งแมทคุณผู้ชมเห็นแม่เป้ยลุคนี้แสบตาไปหมด
เพราะความขาวใสออร่ามากระแทกตาเรียกว่าสมมงกับที่ได้รางวัล
ดาราหญิงบุคลิกภาพดีมหาชนไปครองเลยล่ะค่ะ
เอามาปิดท้ายกันที่นางเอกหน้าเด็กตลอดการเจนี่อลภาสณป้อมเพชรกันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมดูลุคนี้สิไม่มีคำไหนจะชมนอกจากคำว่าสวยแบบตะโกน
ซึ่งลุคที่สาวเจนนี่เลือกมาใส่รับราง ฉันแอบตกใจเหมือนกันนะเมื่อกี้
ก็สวยแบบตะโกนสวยจริงนะคุณผู้ชมนะ
ชุดนี้เนี่ยนะให้ฟิลลิ่งแบบนักแสดงฮอลลีวูดที่เขาเตรียมมาอวดอวดโฉมบนพรมแดง
ด้วยชุดราตรีผ้าลูกไม้สีขาวครีมดูน่ารักสดใสสุด
มาพร้อมกับกิมมิกชายกระโปรงยาวฟูฟ่อง
ที่ช่วยทำให้ลุคนี้เนี่ยดูสวยหวานขึ้นเป็นกองคุณผู้ชมค่ะ
และอีกหนึ่งซิกเนเจอร์ของสาวเจนนี่ก็คือเครื่องหัวไม่มีไม่ได้เด้อ
นานทีแม่จะมาร่วมงานก็จัดเต็มให้สมกับรางวัล
ดาวค้างฟ้าหญิงมหาชนเลยล่ะค่ะ
ต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยทั้งสวยทั้งสดใสทั้งน่ารัก
แถมแต่ละคนยังสุขภาพดีอีกด้วยนะ